เวลาไปถามเด็กผู้หญิงโตขึ้นอยากเป็นอะไร

ใช่เหมือนได้เป็นนางฟ้าอยู่บนเครื่องบินได้ไป เที่ยวด้วย อืม
แต่คุณผู้ชมคะไม่ใช่เรื่องง่ายนะกว่าจะได้เป็น

ต้องมีใจบริการนะ ถูกแล้วก็ต้องมีเรื่องของภาษาเรื่องของ การทำงาน นี่สำคัญมาก ค่ะ
เวลาคุณเสิร์ฟบนเครื่องบินโอ้ยยากยาก

คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยติดตามจากรายงานค่ะ
ภาพลักษณ์ที่สง่างามงานที่ท้าทายได้เดินทางไปสถานที่ต่างๆทั่วโลก
และเงินเดือนสูงทำให้สาวๆหลายคนใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตส
พิชินีมีนากนิตแอร์โฮสเตสสายการบินไทยที่ทำอาชีพนี้มากว่า สิบสาม ปี
แนะนำว่าทัศนคติที่เหมาะสมคือสิ่งสำคัญที่สุดของอาชีพนี้
ขณะที่ความพร้อมคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ประสบความสำเร็จ
ส่วนสูงน้ำหนักการว่ายน้ำ
ทดสอบในด้านต่างตรงนี้เราต้องเต็มที่กับมัน
อันนี้คือขอเน้นย้ำว่าเราจะต้องมีจิตใจ
มีความสุขในการรักการบริการ
มีความสุขทุกครั้งที่เราจะต้องมาทำงาน
สิ่งสำคัญคือภาษาอยากให้น้องเนี่ยเตรียมตัว
ในการพูดให้ได้มากกว่าสองภาษา
ถ้าเรามีคุณภาพใครเขาจะไม่มองเรา

เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าตัวเองเจ๋งสมัครเข้ามาเลย

การบินไทยจะประสบปัญหาด้านการเงิน
แต่สายการบินแห่งชาติยังคงเป็นเป้าหมายหลัก
สาวไทยอยากเข้าไปทำงานเป็นแอร์โฮสเตจมากที่สุด

เพราะว่าคิดว่าการบินไทยเป็นสายการบินแห่งชาติ
ก็เลยอยากจะเข้าไปทำงานร่วมองค์กรด้วยค่ะ
ก็ได้ยินว่าสมัครสมัครยากแล้วก็ด้วยว่าคู่แข่งเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สู้ค่ะเพราะหนูคิดว่าไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราค่ะ
อาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
เป็นอาชีพที่ติดอันดับอาชีพยอดฮิตของประเทศไทยตลอดกาล
เพราะนอกจากรายได้สูงถึงหกหลักแล้ว
ปัจจุบันสายการบินต่างๆยังมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล
และตั๋วเครื่องบินฟรีให้กับพนักงานและครอบครัว
เบี้ยเลี้ยงต่างระหว่างการเดินทางไปต่างประเทศอีกด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน